คุณผู้ชมคะเราไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ เหมือนเป็นธรรมเนียมนะคะ
เพราะว่าวันนี้วันอะไรลอตเตอรี่ ออก เออนั่นแหละ หวยออก
บางคนโชคดีนะคะก็อวยพรด้วยจริงแต่ว่าบางคนโชคร้ายไม่ถูก
ไม่เป็นไรนะคะวันนี้เรามีคนโชคดีมาให้อิจฉาเล่นแล้วกันนะ
ลายนี้มาตลอดเอาจริง จะบอกว่านี่เอาให้มันอิจฉากันไปเลย
สำหรับคุณสองพาราดอกนะคะโอ้นะคะหน้าบานกว่าใครเพื่อนเลยนะคะ
ทิ้งทวนปีจอได้โชคดีได้เฮงสุดๆจริงๆกับการถูกรางวัลสองตัวท้ายค่ะ
ลากินแบ่งรัฐบาล สามสิบ กว่าใบคุณ โอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะ
เท่านั้นยังไม่พอเลขสามตัวหน้าก็ถูกด้วยคนจะรวยไหมมันช่วยไม่ได้จริงๆนะหรอก
ของแบบนี้นะคุณผู้ชมใครไม่ถูกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่เริ่มกันใหม่นะคะ
ไม่ต้องหาเลขเด็ดไกลที่ไหนนะคะก็ดูหน้าจอไทยรัฐทีวีนั่นแหละ
อีกคนนึงนะคะส่วนบ้านนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงนะคะต้องเรียกว่าเบบีให้โชค
คุณพ่อป้ายแดงคุณเชนธนาคุณผู้ชมวงกลมนั่นคืออะไรไม่รู้ไหมคะ
เบอร์ห้องพักโรงพยาบาลแล้วก็วันเกิดนะของคุณลูกเนี่ยเข้าเป้าเลขท้ายสองตัวหมดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ชัดมากเลยนะ คือเขาบอกว่างวดนี้หลายคนงงว่า ศูนย์ มายังไงมาจากไหน เออ เออนะคะ ค่ะ ศูนย์สองมายังไงนะคะ
เก่งหวยนี่ล้มกันไปแถบๆเลย เออนะคะเออบางคนแพ้แล้วพานโวยวายผ่านหน้าโซเชียลเยอะแยะมากมายนะคะ ใจเย็น ๆยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ อ่า ค่ะ จ้า